ความคืบหน้าเรื่องของคดีโรฮิงญากันหน่อยนะครับ
วันนี้องค์คณะผู้พิพากษาคดีค้ามนุษย์นะครับ
อ่านคำพิพากษาคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาการอ่านจนถึงช่วงค่ำของวันนี้ครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสารอาญารัชดาพิเศษครับ
กว่าสี่ชั่วโมงแล้วนะคะที่องค์คณะพิพากษาศาลได้อ่านคำพิพากษา
โดยพิเคราะห์พยานบุคคลฝ่ายโจทย์ที่มีการสอบปากคำ
มีการสอบพยานไว้จำนวนสามสิบหกปาก
โดยคาดว่าในช่วงเย็นวันนี้ค่ะสารน่าจะมีคำพิพากษาออกมา
เพราะว่าคำพิพากษานั้นมีความยาวถึงห้าร้อยหน้าค่ะ
การอ่านคำพิพากษาคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาที่มี
นายบรรจงปองพลหรือโกจงอดีตนายกเทศมนตรีเมืองประดังเบซาเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ในปัจจุบันอังโชธพันธ์หรือโกโต้งอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลเป็นจำเลยที่ ยี่สิบเก้า
พลโทมนัฐคงแป้นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเป็นจำเลยที่ ห้าสิบ
กับพวกรวมหนึ่งร้อยสามคนเป็นจำเลยในความผิด สิบหก ข้อกล่าวหานะคะ
โดยที่วันนี้ค่ะมีญาติของจำเลยเดินทางมาร่วมฟังคำพิพากษา
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากว่าหนึ่งร้อยคน
ซึ่งสารได้จัดให้มีห้องโถงชั้นสอง
ซึ่งเดิมนั้นเป็นห้องพักนั่งรอประกันและยื่นฟ้อง
ให้สื่อมวลชนและประชาชนได้รับฟังภาพ
และเสียงจากทีวีวงจรปิดจากห้องเจ็ดศูนย์
ซึ่งเป็นบันลังพิจารณาคดีขนาดใหญ่
ที่จะมีเพียงจำเลยทนายความและเจ้าหน้าที่ราชธรรมเท่านั้น
และสารก็ห้ามนะคะไม่ให้บันทึกภาพการอ่านในทุกกรณีค่ะ
โดยวันนี้นะคะองค์คณะผู้พิพากษาคดีค้ามนุษย์ในสารอาญา
ก็ได้ใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษาช่วงแรก
ตั้งแต่เวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงขณะนี้ได้มีการพิเคราะห์พยานฝ่ายโจทย์ที่เป็นผู้เสียหายรวม สามสิบหก ปาก
ซึ่งถือว่าเป็นประจักษ์พยานและกลุ่มเจ้าหน้าที่
ซึ่งได้มีการเบิกความถึงรายละเอียดลักษณะการทำหน้าที่ของจำเลยแต่ละคน
ว่าใครเป็นผู้คุมแคมป์ที่เรียกว่าบิ๊กบอส
ใครเป็นเจ้าของแคมป์ซึ่งกักขังคนต่างด้าวชาวพม่า
และชาวบังคลาเทศบริเวณเทือกเขาแก้วจังหวัดสงขรา
ก่อนที่จะส่งต่างด้าวไปยังประเทศมาเลเซีย
รวมไปถึงใครเป็นผู้คุมเสบียงน้ำอาหาร
และใครเป็นผู้ทำร้ายร่างกาย
ใครเป็นคนห้ามใช้โทรศัพท์ออกไปบริเวณภายนอกนะคะ
โดยข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าที่แคมป์นั้นจำกัดอาหารและน้ำ
ซึ่งไม่เพียงพอต่อคนต่างด้าว
และระหว่างนั้นที่ถูกควบคุมตัวห้ามใช้โทรศัพท์โทรหาญาติ
มีเช่นนั้นจะถูกทำร้ายร่างกายและถูกข่มขู่ฆ่า
หากออกไปจากแคมป์ก็จะถูกจับตัวกลับมา
ซึ่งผู้เสียหายก็เคยถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
เมื่อมีการขออาหารและน้ำเพิ่มโดยระหว่างที่ควบคุมตัว
ในการตั้งแคมป์นั้นก็ไม่ได้รับค่าจ้างแต่อย่างใด
โดยสารเชื่อว่าพยานแต่ละคนได้ให้การตามข้อที่จริง
ที่ประสบและรับรู้มาซึ่งยากที่จะปั้นแต่งเป็นรายละเอียดค่ะ
สำหรับคดีนี้นะคะมีการโอนคดีจากศาลนาทวีมาพิจารณาที่
แผนกคดีค้ามนุษย์ของสารอาญาเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมปี สองพัน
ในการพิจารณาคดีสารได้สืบพยานรวมหนึ่งร้อยสิบหกนัด
ต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้า
โจทย์สืบพยานจำนวนเก้าสิบแปดปาก
ส่วนฝ่ายจำเลยนั้นได้สืบพยานจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปาก
และพยานเอกสารอีกจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ
โดยขณะนี้นะคะศาลยังคงใช้เวลาในการพิเคราะห์พยานแต่ละคนที่มีการให้ปากคำในชั้นศาล
โดยคาดว่าคำพิพากษาของศาลนั้นน่าจะมีออกมาในช่วงเย็นวันนี้
เนื่องจากว่าคำพิพากษามีมากถึงห้าร้อยหน้า
แล้วก็ขณะนี้ญาติของจำเลยที่มาร่วมฟังคำพิพากษา
ต่างก็ลงมาบริเวณด้านล่างเพื่อที่จะทานข้าวรวมไปถึงพักผ่อนด้วยค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากศาลอาญาถนนรัชดาพิเศษค่ะ